มีคนร้ายมาในคราบของสาวหน้าตาดีครับแต่งตัวดี
เข้าไปขโมยของแบรนด์เนมที่ห้างแห่งหนึ่งครับที่ขอนแก่น
สุดท้ายเดินออกไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับแต่ว่าคลิปในกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
คือเคยก่อเหตุมาแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน

แล้วก็ไปฉกของแบรนดเนมเดินออกไปเลยนะครับ
นี่ครับในวงกลมสีแดงที่วงให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ก็เป็นเฟซบุ๊คของคนที่ชื่อว่าที่วาชื่อนี้นะดีแล้ว
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีที่สาวแต่งตัวดีหน้าตาดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ทำทีไปเดินช้อปปิ้งในห้างแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
ก่อนจะมุ่งตรงไปยังกระเป๋าสะพายผู้หญิงซึ่งเป็นแบรนด์เนม
แล้วก็หยิบขึ้นมาดูเหมือนจะซื้อ
และสุดท้ายเดินหนีไปพร้อมกับกระเป๋าโดยที่ไม่จ่ายเงินครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดที่ตรงนี้ไม่มีพนักงานเฝ้าอยู่
คือห้างตามต่างจังหวัดยังไม่ได้แบบเข้มงวดเหมือนที่กรุงเทพนะ
ก็จะไม่มีคนคอยเฝ้าคอยดูนะครับ
ต่อมาก็สอบถามไปยังตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอน ห้าโมงเย็นของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม
ผู้เสียหายก็เข้าไปแจ้งความว่าที่ร้านถูกขโมยแบรนด์เนม
ซึ่งขณะนั้นพนักงานกำลังให้บริการลูกค้าที่ไปซื้อของคนอื่นอยู่นะครับที่ให้ไปห่อของขวัญให้

ค่ะ พอห่อของขวัญเสร็จก็เดินไปที่จุดประจำที่เป็นจุดที่ยืนภายในช็อปตามปกติ
กลับมาพบว่ากระเป๋าสะพายข้างแบบผู้หญิงสีดำนั้นหายไปครับ
พนักงานจึงไปตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิด
พบว่าเป็นผู้หญิงในภาพนะครับกำลังที่จะก่อเหตุพอดีจึงได้นำหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
กรณีนี้ที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคลิปจากวงจรปิดเหมือนกันนะคุณ
ใช่ครับคือมีการปล่อยมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นข่าวมาแล้วด้วย
ก็มีการเผยแพร่จากกล้องวงจรปิดความยาวสักประมาณเกือบหนึ่งนาทีคุณผู้ชม
เนี่ยฮะก็เป็นภาพนาทีที่เขาใช้คำว่าโจรสาวหน้าตาดีนะ

แจ็คเก็ตออกจากไม้แขวนแล้วเธอเดินเบี่ยงมาตรงนี้
แล้วใช้ตัวบังแล้วค่อยม้วนเสื้อแจ็คเก็ตให้เล็กที่สุด

เดินไปอีกเดี๋ยวไปเธอจะเดินไปอีกมุมนึง
แล้วก็เนี่ยค่ะก็พอถึงตรงนั้นก็ค่อยเก็บใส่กระเป๋า
ซึ่งเธอก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะแต่งตัวดีนะครับ
ก็สวมหมวกแก๊ปสีดำเสริมซั่วคลุมสีเทา
ทำทีเป็นลูกค้าเดินช้อปปิ้งเหมือนเดิมแล้วครับ
ก่อนจะใช้จังหวะที่ไม่มีคนอยู่หยิบเสื้อแจ็คเก็ตไป
แล้วก็ใส่กระเป๋าเดินไปหน้าตาเฉย

เพราะว่ารูปร่างลักษณะก็คล้ายกันแบบนี้

แต่ว่าน่าจะหลักฐานชัดเจนเพราะว่าใบหน้าเนี่ย